ดูคดีที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะเป็นคดีไร่ส้ม
คดีนี้ก็คือคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาเนี่ยนะคะถูกศาลฎีกาตัดสินนะคะ
จำคุก หก ปีกับอีก ยี่สิบสี่ เดือน ในกรณีการจัดทำคิวโฆษณาในรายการคุยคุยข่าว
ก็คือการรายงานโฆษณาเกินเวลาแล้วก็มีการเรียกเก็บเงินค่าโฆษณาเกินเวลา
หลังจากที่สารดีกาตัดสินออกมาแบบนี้ คุณสรยุทธ์นะคะ ค่ะ
จะต้องเข้าแดนแรกรับที่เรือนจำกรุงเทพมหานครตั้งแต่ช่วงค่ำของเมื่อวานนี้
และหนึ่งในขั้นตอนนั้นก็คือการตรวจร่างกายทีนี้หลายคนเป็นห่วง
เพราะว่าในช่วงที่ตรวจร่างกายมีคนไปเจอนะคะว่า
คุณสรยุทธ์มีอาการโรคประจำตัวต่างหลายโรคด้วยกัน
รวมถึงเป็นห่วงเรื่องของการปรับสภาพทางความคิดปรับร่างกายต่าง
ค่ะ ก็เลยจะต้องมีการให้นักโทษชั้นดีคนอื่นๆตามประกบตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาเลยเนี่ยนะคะ ค่ะ
พลตำรวจเอกนรัฐ เศวตนันทน์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์เปิดเผยภายหลังจากที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
รับตัวนายสรยุทธสุทัศนจินดาจำเลยในความผิดคดีทุจริตค่าโฆษณาเกินเวลา
ให้กับบริษัทอสมทจำกัดมหาชน มาควบคุมตัวที่เรือนจำนะคะ
โดยบอกว่าพอมาถึงก็มีการทำประวัติผู้ต้องขังใหม่ค่ะพิมพ์มือถ่ายรูปตรวจร่างกาย
พบว่ามีโรคประจำตัวหลายโรคเหมือนกันนะคะไขมันในเลือดสูง
ติ่งเนื้อในลำไส้ใหญ่แต่ไม่ใช่โรคร้าย ร่วมกับเลือดออกในลำไส้และโรคถุงลมโป่งพอง
ช่วงแรกจะถูกคุมขังอยู่ในแดนหนึ่งหรือที่เรียกว่าแดนแรกรับ
เจ้าหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่เวรนะคะต้องคอยรักษาการตรวจตราและมีผู้ต้องขังอีกสองคน
เป็นนักโทษชั้นดีช่วยดูแลเป็นเพื่อนพูดคุยเพื่อปรับสภาพจิตใจ
ส่วนอาหารเย็นมื้อแรกที่เข้าไปเมื่อวานนี้นะคะทานเหมือนกับนักโทษคนอื่นๆทั่วไปก็คือข้าวสวยกับแกงเผ็ดไก่ใส่ผักและผัดผักใส่ไข่ค่ะ
ก็ต้องดูเรื่องสุขภาพอะเนาะเพราะว่าหลักๆคุณสรยุทธ์อายุ ห้าสิบสาม ปีแล้ว

ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะเคยเข้าไปอยู่ในเรือนจำมาตอนนั้นสิบห้าวัน
แต่ว่าพอมารอบนี้ก็จะต้องมีการปรับตัวปรับจิตใจด้วยเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะเอาย้อนไปดูคำพิพากษาจากสารดีกาเมื่อวานนี้กันหน่อยนะคะ

สารดีกาพิพากษาตัดสินจำคุกนายสรยุทธ์สุทัศนจินดาอดีตพิธีกรรายการข่าวชื่อดัง
ฐานความผิดสนับสนุนให้เจ้าพนักงานกระทำความผิดในการจัดทำคิวโฆษณา
รวมในรายการคุยคุยข่าวโดยไม่รายงานการโฆษณาเกินเวลา
เพื่อเรียกเก็บเงินค่าโฆษณาเกินเวลาจากไร้ส้ม
สารตัดสินจำคุก หก ปี ยี่สิบสี่ เดือน โดยแก้โทษจากเดิมนะคะ สิบสาม ปี สี่ เดือน
เพราะคำให้การเป็นประโยชน์ลดโทษให้หนึ่งในสามโดยไม่ได้รอลงอาญา
ทำไมถึงไม่รอลงอาญาก็เพราะศาลเห็นว่านายสรยุทธ์เป็นสื่อมวลชนอาวุโส
เป็นที่นับหน้าถือตาของบุคคลทั่วไป
แต่กลับอาศัยโอกาสช่องว่างทางกฎหมายเอื้อประโยชน์แก่ตนกระทำความผิดเอง
ไม่เพียงพอให้รับฟังเพื่อลงโทษสถานเบาหรือรอลงอาญา
ในคดีนี้นะคะมีคนอื่นๆร่วมอีกนะคะก็คือนางสาวมณฑาธีรเดชพนักงานบริษัทไร่ส้ม
คนที่ถูกตัดสินจำคุก หก ปี ยี่สิบสี่ เดือนจากเดิม สิบสาม ปี สี่ เดือน
อีกหนึ่งคนค่ะ นางพิชชาภาบุญโต เป็นพนักงานจัดทำคิวโฆษณาของอสมท ให้จำคุก สิบสอง ปีจากเดิม ยี่สิบ ปี
ส่วนบริษัทไร่ส้มนะคะมีคำสั่งให้ปรับเงิน เจ็ดหมื่นสองพัน บาทจากเดิม แปดหมื่น บาท
นี่คือคำตัดสินของศาลฎีกาเมื่อวานนี้ค่ะ
ที่เรียกว่าจำคุก หก ปี ยี่สิบสี่ เดือน แล้วก็ไม่เรียกว่าเป็น แปด ปีนะคะ
เพราะว่า ยี่สิบสี่ เดือนเนี่ยคือจะนับ สามสิบ วัน เพราะฉะนั้นระยะเวลาเนี่ยมันก็จะน้อยกว่านับเป็นปีนะคะ
คุณผู้ชมอันนี้คือตามหลักของกฎหมาย